ส่วนข่าวนี้เช่นเดียวกันเมื่อวานเรานำเสนอก็ต้องบอกว่า
เศร้ากับน้องที่เจอเหตุการณ์แบบนี้จริงนะคะพ่อทำร้ายค่ะ
พ่อเลี้ยงทำร้ายแล้วเพื่อนบ้านเนี่ยก็สังเกตแล้วก็ได้ยิน
สุดท้ายพอพ่อเลี้ยงกับแม่ออกจากบ้านไปเข้าไปแล้วก็ไขกุญแจเข้าไปดู
เจอน้องอยู่ในสภาพอย่างนี้ค่ะ ท่อนล่างคุณผู้ชมอย่างที่เราเห็นเลย
ถูกทำร้ายนะคะแล้วเขาตรวจสอบตอนนี้เนี่ย
ตรงรูทวารนะคะมีลักษณะเหมือนโดนของของแข็งเนี่ย
แทงเข้าไป นะคะแต่กำลังตรวจสอบอยู่ว่าเป็นการอนาจารหรือไม่นะคะ
ตอนนี้ยังตรวจสอบอะไรมากไม่ได้เพราะว่าน้องเนี่ยยังอยู่ในอาการที่เจ็บปวดอยู่มากๆนะคะ
ก็ต้องค่อยนะคะสอบถามค่อยตรวจอาการกันไปนะคะ
แต่พ่อเลี้ยงคนที่ทำร้ายเด็กเนี่ยค่ะวันนี้ตำรวจบอกว่าเจอโทษหนักแน่นอนนะคะ
ไม่ต่ำกว่าสิบปี ขณะเดียวกันเพื่อนบ้านก็ให้ข้อมูลเพิ่มมากขึ้น
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำคือตอนนี้เขาถูกไล่ออกจากห้องเช่าที่อยู่ปัจจุบันแล้วนะคะ
ชาวบ้านไม่ให้อยู่แล้วก่อนหน้านี้ก็เคยก่อเหตุแบบนี้
แล้วก็โดนไล่มาแล้วครั้งหนึ่งด้วยอะเราค่อยค่อยตามกันไปนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหมู่สามตำบลควนขนุนอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุง
เด็กชายคนนี้อายุหกขวบถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
คืนวันที่สิบสองธันวาคมเนี่ยชาวบ้านเขาได้ยินเสียงน้องถูกทำร้ายนานเป็นชั่วโมง
พอเช้าวันที่สิบสาม แม่กับพ่อเลี้ยงออกไปทำงาน
ก็เลยตะโกนเรียกน้องไม่มีเสียงตอบรับสักพักหนึ่ง
ได้ยินเสียงบอกว่าป้าช่วยผมด้วยผมเจ็บผมหิว
เขาก็เลยคุยกันแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ขอกุญแจจากเจ้าของบ้านเช่าเข้าไปดูอย่างที่บอกแล้วค่ะ
นี่คือภาพที่ชาวบ้านเพื่อนบ้านเขาเปิดประตูเข้าไปแล้วเขาเห็น
บางคนเนี่ยเขาอ่อนเลยนะคะเห็นภาพแบบนี้
นี่คือเด็กหกขวบนะคะอยู่กับบาดแผลฟกช้ำทั้งตัว
ตั้งแต่แผ่นหลังก้นสะโพกรวมถึงรูทวาร
ก็มีร่องรอยถูกของแข็งแทงเข้าไป อวัยวะเพศของน้องเนี่ย
บวมช้ำนะคะนี่คือสภาพของเด็กหกขวบ
ที่อยู่คนเดียวในบ้านนะคะญาติของเด็กวันนี้ค่ะ
ญาติของเด็กแล้วก็เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคม
ไปแจ้งความแล้วค่ะกับสพเขาชัย
ให้ดำเนินการตามกฎหมายกับนายกัมปนาศพ่อเลี้ยง
อายุ ยี่สิบหก ปีที่ใช้กำลังทุบตีทำร้ายร่างกายลูกเลี้ยงอายุ หก ขวบ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสแบบนี้ค่ะ
ภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงบอกว่า
โทษในคดีนี้สูงมากกว่าสิบปี
เบื้องต้นก็ออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะคะ
ตำรวจก็ขอบคุณชาวบ้านด้วยนะคะที่ช่วยเป็นหูเป็นตา
แจ้งเบาะแสการทารุณกรรมเด็กการละเมิดสิทธิเด็ก
ที่มีความละเอียดอ่อนต่อสังคมในครั้งนี้ค่ะ
ถ้าผลการตรวจชันสูตรบาดแผลของแพทย์นะครับ
มีความเห็นว่าเด็กเนี่ยนะได้รับบาดเจ็บขนาดไหนนะ
ถ้าถึงสาหัสเนี่ยอัตราโทษของการกระทำของ ผู้กระทำเนี่ยนะ
จะถึงขั้นจำคุกถึงสิบปี
แต่ถ้ามีการกระทำโดยทารุณโหดร้ายนะครับนะนะก็จะมีอัตราโทษนะสูงขึ้น
คือสองตั้งแต่จำคุกตั้งแต่สองปีถึงสิบปี
ซึ่งคดีนี้พนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะครับ
แล้วก็ออกหมายเรียกผู้ต้องหาเนี่ย

เป็นพ่อเลี้ยงนะครับนะให้มาพบพนักงานสอบสวนนะครับ
เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมาย
ค่ะ เราไปดูอาการของเด็กชายวัยหกขวบในวันนี้กันบ้างนะคะ
ถึงมือคุณหมอแล้ว วันนี้ได้รับรายงานบอก
อาการดีขึ้นแล้วค่ะเริ่มกินอะไรได้บ้างนะคะ
แต่ความเจ็บปวดยังมีอยู่โดยเฉพาะที่ช่องทวารนะคะ
คุณหมอยังไม่สามารถตรวจหาร่องรอยของการกระทำอนาจารย์ว่ามีหรือไม่มี
น้องยังเจ็บอยู่ต้องรออีกระยะหนึ่งนะคะ
นายอำพร ณ นิโรธ พัฒนาสังคมจังหวัดพัทลุงบอกว่า
ตอนนี้น้องอยู่ในการดูแลของบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพัทลุง
กว่าผู้กระทำความผิดจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
และถ้าไปดูสภาพจิตใจเด็กก็คงต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู
พออาการดีขึ้นจะส่งกลับไปให้แม่หรือญาติดูแลต่อนั้น
ก็ต้องประเมินอีก นะคะอันนี้ก็ต้องเป็นขั้นตอนแบบนี้ไป ครับ
เพราะว่าก็ต้องดูแลทั้งร่างกายและจิตใจของเด็กด้วย
ในพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะคือวันนี้ผู้สื่อข่าวไปไปไปพูดคุยนะคะ
หลายคนก็บอกรับไม่ได้ค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อันนี้ถือว่าเป็นการกระทำที่รุนแรง ให้ย้ายออกจากห้องเช่าไปแล้วค่ะ
แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
ก่อนหน้านี้ครอบครัวนี้เนี่ยอยู่ในพื้นที่ตำบลชะรัดอำเภอกงหรา
ก็มีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะทำร้ายลูกเลี้ยง
เพื่อนบ้านเขาไล่ออกมาแล้วก็มาเช่าบ้านอยู่ในพื้นที่นี้
เนี่ยแล้วก็ก่อเหตุแบบเดิมอีกชาวบ้านเขาก็รับไม่ได้อีกนะคะ
พ่อเลี้ยงของเด็กค่ะตอนนี้เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนแล้วค่ะ
ก็เดี๋ยวจะต้องมีการ ดูผลการตรวจสอบบาดแผลด้วยนะคะ
ของน้องว่าถูกกระทำรุนแรงในระดับไหนถึงจะแจ้งข้อกล่าวหาได้นี่นะคะ
นี่คือนายกัมปนาศนะคะนายกัมปนาศพ่อเลี้ยงอายุ ยี่สิบหก ปี
ที่ใช้กำลังทุบตีทำร้ายร่างกายลูกเลี้ยงอายุหกขวบ
เป็นสภาพอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันไปเมื่อต้นๆนี่แหละค่ะ
แต่ว่าเบื้องต้นนะครับคุณผู้ชมครับ
พ่อเลี้ยงของเด็กคนนี้ให้การภาคเศษ
ให้การภาคเศษคืออะไรคือรับบางส่วนไม่รับบางส่วน
แต่ยอมรับว่าตีเด็กจริงแต่ตีด้วยความรัก
ไม่ได้ใช้ความรุนแรงต่อเด็กแต่อย่างใดบาดแผลที่เกิดขึ้น

บอกว่าเด็กน่าจะลื่นล้มครับ
ลื่นล้มจนได้รับบาดเจ็บครับคุณผู้ชมครับ
นี่คือสิ่งที่เขาก็มีสิทธิ์นะฮะที่จะให้การอย่างไรก็ได้
ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานเดี๋ยวผลทางนิติวิทยาศาสตร์ก็คงออกมา ค่ะ